ก็คือข่าวการประกาศตัดความสัมพันธ์ของพี่หนุ่มสอนรามนะคะแล้วก็พี่นิโคเทริโอค่ะ
ซึ่งก็หลังจากที่ได้เป็นข่าวคราวกันไปผ่านไอจีนะพี่หนุ่มก็โพสต์ว่ายุติความสัมพันธ์แล้วนะคะ
แล้วก็มีพาดพิงไปด้วยนะคะ
ว่าสาเหตุหลักที่ได้เลิกรากันไปกับพี่นิโค
เทริโอเห็นว่ามีเรื่องของมือที่สามที่เป็นนางงามเข้ามาใช่ไหมคะ
ก็คือคุณน้ำฝนนะคะทวิพรนั่นเองค่ะ
ซึ่งก่อนหน้านี้มันมีไลน์ที่หลุดออกมา
แคปไลน์ก็คงจะทราบนะคะว่ามันหลุดมาจากฝั่งไหน
ถ้าใครเป็นมือโซเชียลนะคะ
ก็ประมาณว่าข้อความนะคะประมาณว่าเออพี่อยู่คอนโดตรงนี้ตรงนี้
น้องเหงาไหมตรงนี้ตรงนี้มาไหมอะไรอย่างนี้ค่ะ
ซึ่งตอนนั้นก็คือพี่นิโคก็พูดตรงก็มีปฏิกิริยาคือป่วยด้วยแหละ
แล้วก็ไม่สบายนะคะแล้วก็เมื่อวานนี้
พี่นิโคเทริโอก็ออกจากโรงพยาบาลแล้วนะคะ

มีน้องนักข่าวที่ตึกแกรมมี่บอกว่าเจอพี่นิโคเดินมาหน้าตึงเลย
คืออย่าว่าแต่นักข่าวเลยค่ะทีมงานยังไม่กล้าเข้าใกล้กันเลยทีเดียวนะคะ
ส่วนพี่หนุ่มสอนรามเมื่อวานออกงานอีเวนต์

ตอนแรกก็ตึงนิดนึงนะคะเป็นงานเปิดคลินิกมาริสา
อันนี้ต้องเล่าให้ฟังว่าคือค่าตัวไม่ได้แพงนะคะปกติ
แล้วตอนแรกเนี่ยค่ะคนจัดงานจะจ้างพี่นิโคมา
แต่ติดคลินิกอีกที่นึงนะคะก็เลยมาไม่ได้นะคะ
ซึ่งพี่หนุ่มก็มาเปิดใจทั้งหมดถึงสาเหตุรักร้าวเรื่องมือที่สามด้วยนะคะ
เรื่องราวจะเป็นยังไงไปฟังจากปากหนุ่มฮอตของเรา

เรื่องเหตุผลผมก็ขออนุญาตขออนุญาตเหมือนกับที่ชี้แจงไปนะครับ
เรื่องรายละเอียดนี่ขอเป็นเรื่องส่วนตัวดีกว่าเป็นเหตุผลส่วนตัว
คนโยงไปว่าป่วยตามใจอะค่ะพี่
อะไรที่มันเป็นอะไรที่มันนอกเหนือจากสิ่งที่ผมเขียนเอาไว้หรือว่าอธิบายในไอจีเนี่ย
หรือว่าเป็นในส่วนที่ต้องใช้คนอื่นมาตอบคำถามเนี่ย
ผมก็อาจจะต้องขออนุญาตแต่ถ้าเกิดอะไรที่มันเป็นส่วนของผมเนี่ยผมไม่สามารถบอกได้
อย่างน้องเขาเนี่ยก็ผมก็ยอมรับนะครับว่ามีโอกาสที่ได้คุยกันได้ได้
รู้จักกันนะครับแต่ก็มันก็เป็นช่วงเวลาที่มันสั้นนะครับเพราะตอน
ปัจจุบันก็ไม่ได้ติดต่อหรือว่ามันก็ห่างกันไปแล้วไม่ได้พูดคุย
กันแล้วต้องขอบคุณด้วยนะครับก็ถือโอกาสขอบคุณนะครับขอบคุณ
กำลังใจนะครับจากทุกคนให้ทั้งผมทั้งกี้แล้วก็ให้ผ่านในช่วงเวลา
ที่มันอาจจะยากในชีวิตได้ขอบพระคุณมากครับ
ก็เป็นกำลังใจทั้งพี่หนุ่มสอนรามแล้วก็พี่นิโคเทริโอนะคะแล้วก็ได้มีการพูดคุยนะคะเป็นส่วนตัวกับพี่หนุ่มสอนรามค่ะบอกว่าเดือนหน้านะคะเดือนกรกฎาคมก็จะครบรอบนะคะที่คุณพ่ออาเดียเสียไปค่ะก็อาจจะมีการจัดงานด้วยก็เลยบอกพี่หนุ่มนะคะบอกบันเทิงไทยรัฐ

นะคะเดี๋ยวจะไปทำข่าวแล้วก็เป็นกำลังใจค่ะ คือจริงๆแล้วเรื่องความรักไม่มี

ก็อย่าน้ำตาไหลนะคะคุณเชอรี่ค่ะ จริง โอ๊ยฉันสะเทือนใจ